ท่านผู้ชมครับที่สิงห์บุรีนะฮะมีพี่สาวเนี่ยเขาเอาคลิปของน้องสาว
เอาภาพนิ่งด้วยนะบอกอยากให้ดูหน่อยเพื่อจะโพสต์ในการเตือนกัน
เป็นอุทาหรณ์กันแต่ต้องขออนุญาตเบลอหน้านะ อ่า ค่ะ
คือก่อนหน้านี้น้องสาวนี่โอ้โหคือสวยหน้าตาดีอืม
แล้วไปหลงผิดติดยาเสพติดนะครับ ถึงขั้นคลุ้มคลั่งทุบตีทำร้ายแม่ตัวเองนะฮะ ค่ะ
นี่เป็นคลิปข้อความที่ พี่สาวนะฮะโพสต์ไว้บอกเล่าเรื่องราวของครอบครัวนะครับ
เป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคม เพื่อจะบอกว่าพิษภัยยาเสพติดมันเปลี่ยนคนคนหนึ่ง
ให้ดิ่งลงเหวตกต่ำได้จริง เคยพาน้องไปบำบัดก็เปลี่ยนมาเสพอีก
พร้อมกับถามว่าต้องแก้ยังไงดีช่วยหน่อย น้องสาวติดยาเสพติดสิบห้าปีกว่า
ตอนนี้เดือดร้อนมากคลั่งถึงขั้นทำร้ายทุบตีบังคับเอาเงินจากแม่
จะไปซื้อยาเสพติด เราเห็นคลิปนี้นะฮะเราก็เลยไปคุยนะครับกับเจ้าของคลิปนะฮะ
คือคุณยุ้ย คุณยุ้ยอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ เป็นพี่สาวนะฮะที่เอาเรื่องราวมาโพสต์เอาไว้
บอกว่าน้องสาวชื่อหญิงนะอายุสามสิบสองติดยามาสิบห้าปีแล้ว
ก่อนหน้านี้น้องเคยบังคับแม่ให้ขายบ้านนะขายไปหนึ่งแสนขอแบ่งเงินห้าหมื่น
บอกแล้วจะไม่มายุ่งกับครอบครัวอีกแม่ตัดใจเอาให้เงินไป
พอหมดเงินสุดท้ายกลับมาที่บ้านมาข่มขู่ทุบตี
ไถเงินแม่เหมือนเดิมตอนนี้อาการหนักขึ้นทุกวัน
จนถึงขั้นทำร้ายแม่เพื่อจะเอาเงินไปซื้อยาเสพติด
ไม่ให้ก็ขู่ฆ่าคนในครอบครัว
พอแจ้งตำรวจตำรวจมาถึงหน้าบ้านก็ทำอะไรไม่ได้

ศัพท์ค่ะ อ้าวจะไปมีที่ไหนให้มีใช้อยู่เครื่องเดียว ไม่มี อ้าว อ้าว ตังห้าร้อยค่ะ สันดานเดี๋ยวมึงได้ เดี๋ยวมึงได้ เราจะอะไรกับเขาล่ะ เขาไม่ต้องมารับผิดชอบเอง ตอนนี้หนูไม่มีตังค์เลยแล้วหนูไม่มีน้ำมันรถแล้วพี่จะให้หนูไปไหนได้ แล้วเขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรได้ สาเหตุที่น้องติดยาเสพติดนะครับคุณยุ้ยบอกว่า
เพราะว่าชีวิตของน้องสาวเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะ
ตอนมีครอบครัวก็มีปัญหาครอบครัว
ก็เลยไปใช้ยาเสพติดที่ผ่านมาเคยขอให้น้องเลิก
น้องก็บอกแค่ว่าไม่ติดไม่ติดแค่เล่นยาขำ
แต่สุดท้ายพี่บอกโอ้โหมันไม่ใช่แล้วนะฮะ
และสิ่งที่ทำให้ครอบครัวไม่สบายใจมากก็คือ
น้องเนี่ยตอนนี้ชอบทำร้ายทุบตีแม่
เพื่อจะไถเงินแม่เอาไปกินเหล้าเอาไปเล่นพนัน

ตอนแรกเราคิดว่าเขาเป็นจิตเวทหรือเปล่า
เพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า
เป็นโรคซึมเศร้าแล้วเขาก็มีแบบว่า
มีดื่มเหล้าบ้างอะไรบ้างชีวิตครอบครัวไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้
คิดว่าอ๋อน่าจะเป็นแบบคิดมากอะไรอย่างนี้
พอแม่บอกไม่มีมันก็จะบอกว่าเอามาเร็ว
คือขู่ต่อหน้าลูกค้าแล้วแม่คือเกรงใจ
แม่ก็เลยบอกว่า เกรงใจลูกค้า
เอาไปคือตัดความรำคาญก็ให้ไป แต่แม่ไม่รู้หรอกว่าไอ้ผลของการกระทำครั้งนั้นอะ มันทำให้น้องเนี่ยไถมาตลอด
ส่วนแม่นะครับแม่บอกว่าทุกวันนี้ทุกข์ใจมากนะครับ
ไม่สามารถเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีได้ลูกไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วยังต้องโดนลูกสาวเนี่ยทุบไปอีก
พยายามจะขอเงิน
เราจากเราไม่ให้ก็โอ้โหตานี่ตาขวางเลย
ต้องได้ถ้าไม่ได้ก็ต้องวิ่งหนีออกไปให้คนช่วย เพราะว่าเขาไม่เหมือน เมื่อก่อนแล้ว อาการมันมากเลย ขนาดตำรวจมาห้าคนนะ มาตรวจตอนนั้นมาดูแต่ไม่มีไม่มีอ่า
คุณยุ้ยบอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับทุกครอบครัวนะครับ
อย่าปล่อยให้คนที่รักเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือหน่อย
ช่วยนำน้อง ไป บำบัดให้หน่อยนะฮะ กำลังจะ กลับ ไหมด้วย